ท่านผู้ชมครับเมื่อช่วงบ่ายวันนี้ครับ

คือซุดลงมาเลยนะครับนี่ครับตรงจุดนี้ครับ
เผื่อใครผ่านไปผ่านมาแถวนั้นนะฮะต้องซ่อมอีกหลายวันนะครับ
หลังจากที่เกิดเหตุรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อบรรทุกแผ่นเหล็กขนาดใหญ่สามม้วน
ขับมาจากถนนพระรามสองนะครับมุ่งหน้าจะเข้าทางถนนบางขุนเทียนชายทะเล
ระหว่างที่รถกำลังแล่นข้ามสะพานแห่งนี้
รถคันนี้ครับเห็นไหมฮะยางล้อรถส่วนท้ายพ่วงซี่ขวาแตกนะฮะ
ตรงแก้มยางเนี่ยแตกไปหนึ่งล้อแต่ว่าแค่หนึ่งล้อเนี่ยทำให้รถเนี่ยเสียหลัก
แล้วแผ่นเหล็กที่บรรทุกมาด้วยมันก็ซุดลงมาอย่างกระทันหัน
แล้วกระแทกเข้าใส่แผ่นซีเมนที่เป็นพื้นผิวของสะพาน ค่ะ
ลงตรงกลางสะพานพอดีนะครับอย่างเต็มแรงสะพานก็เลยพังเสียหาย
ถล่มลงไปในคลองโชคดีที่จังหวะนั้นรถบรรทุกพ่วงคันนี้
แล่นผ่านพ้นสะพานขึ้นไปได้ อืมนี่ฮะแล้วไม่มีรถที่แล่นสวน
หรือว่าตามหลังรถพ่วงสิบแปดล้อคันนี้มา
ไม่อย่างนั้นไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะใช่ค่ะ
หลังเกิดเหตุเนี่ยนะคะตำรวจสนเทียนทะเลก็ควบคุมตัวในคำแดงทอง
อายุสามสิบห้าปีคนขับรถพ่วงอะค่ะก็ต้องมีการสอบปากคำอย่างละเอียด
เบื้องต้นแจ้งข้อหาขับรถประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินทางราชการเสียหาย
แล้วก็ต้องประสานเจ้าหน้าที่ตรวจสอบด้วยนะคะว่าบรรทุกน้ำหนักเกินหรือเปล่า
รถคันนี้ค่ะส่วนการแก้ปัญหาเรื่องของสะพานถล่มเนี่ยค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่ได้มีการประสานเครื่องจักรกลขนาดใหญ่ไปกู้แผ่นซีเมนที่พังลงไปในคลองขึ้นมา
แล้วก็เริ่มดำเนินการเลยคืนนี้เลยนะคะซ่อมสะพาน
ใช้เวลาประมาณสิบห้าวันค่ะตอนนี้ก็ต้องขอให้ประชาชนหลีกเลี่ยงเส้นทาง
ถนนบางขุนเทียนชายทะเลนะคะ ถ้ามีความจำเป็นก็ใช้ทางลัดจากถนนพระรามสอง ครับ
เข้าซอยบางขุนเทียนชายทะเลยี่สิบสามนะคะ
ต้องชดใช้ค่าเสียหายด้วยอีก โอ้โหไม่รู้ค่าเสียหายจะขนาดไหนอะนะคะ